แต่ว่าแยกของบ้านหนุ่มเต๋อเนี่ยไฟเขียวตลอดตลอดเลยจ้า
เพราะว่าล่าสุดนะคะเขาพาน้องใหม่ดาวิกาหลังจากที่เปิดตัวกันไปในโลกโซเชียลกันแล้ว
ว่าเออเป็นพี่คนสนิทเป็นน้องคนสนิทกันมากที่สุดนะคะ

จะเลื่อนสถานะว่าเป็นแฟนกันสักที

วงน้องใหม่เนี่ยไปเจอกับคุณแม่

ครั้งนี้จะถือว่าเป็นการฝากเนื้อฝากตัว
ว่าจะเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์แบบที่ว่า

เคยเจอกันอยู่แล้ว

มันยังไม่ได้เป็นแฟนอะไรกันขนาดนั้นนะครับ

เป็นน้องที่เราแบบสนิทด้วยอะไรอย่างนี้

แบบเอ๋ยจริงเหรอ

นอกจากนี้ค่ะหนุ่มเต๋อก็ได้พูดถึงประเด็น

แล้วก็น้องใหม่เนี่ยมาจับจิ้นกันว่า
เป็นคู่รักมุ้งมิ้งถอยรถยี่ห้อเดียวกัน

คนอื่นเขามีเสื้อคู่บ้านนี้ต้องเป็นรถคู่

หรือว่าตั้งใจไปฟังอีกครั้งค่ะ

ไหมพรมใช่ไหมครับ ใช่อ๋อครับ โอ้มันหลายปีแล้วครับที่ที่ผมซื้อรถไม่ไม่ได้มีใครซื้อตาม
ใครทั้งนั้นนะครับก็คงจะบังเอิญมากกว่า